เป็นผัดหมี่ที่สูตรของเชฟชุมพลครับ
ก็จะมีวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ที่เมืองโคราช
แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้ครับก็
ก็จะเอาไปทำบริจาคให้มูลนิธิชัยพัฒนาหมดเลยครับผม

ครับผมกินบ้างก็ก็ถ้าเกิดว่าไหวก็ทำครับผม ปกติกินได้นานสักกี่วันคะอเล็ก
เกิดแล้วอะฮะคือคุณพ่อคุณแม่ก็กินเจทุกปีครับผมแล้วก็ แล้วก็ เขาเรียกว่า
ก็พยายามทำที่เราทำได้ครับผมก็

จิตใจเรียกว่าการกินเจมอยู่ที่จิตใจอยู่แล้วแหละ

ถึงแม้ว่าอาจจะทำได้ไม่ครบแต่ว่าเราตั้งใจแล้ว
ก็ถือว่าได้บุญไปครับ อย่างปีที่แล้วที่ตั้ง

คือจริงแล้วการกินเจเนี่ยมันก็เหมือนเป็น
พรรณจะดีขึ้นอะไรเงี้ยก็จริงๆมันก็ได้หลายๆอย่างทั้งสุขภาพด้วยแล้วก็
บุญด้วยครับ จิตใจผ่องใสขึ้นไหมเล็กเวลาได้ทานเจอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็รู้สึกรู้สึกบ้างครับผมก็
มันก็เป็นการละเว้นละเว้น
การฆ่าสัตว์ไปในตัวครับผม ช่วง
เดอะมอลล์ทุกสาขาทั่วประเทศไทย อ่า ครับผมก็เดอะ
ทุกสาขาเลยครับตั้งแต่วันนี้เริ่มแล้วจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ครับผม
เอาไปสาขา หัวหินเนาะ เอาอะเรามาหัวหินกันไป ครับผม

ที่บลูพอร์ตก็มีบลูพอร์ตหัวหินก็มีครับผม อ่าอ่า
ครับผมก็ไปไปปฏิบัติธรรมครับผมก็เต้ยเขาชวนไป
เป็นวัดที่เต้ยเขาเป็นลูกศิษย์อยู่แล้วครับผม
แล้วก็มีปฏิบัติธรรมช่วงนั้นเป็นช่วงเข้าพรรษา
อะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็ได้โอกาสว่างอยู่ก็ไปทำ
เราไปมากี่วันคะไปมากี่วัน

อะไรนะ เขาชวนเราเขาชวนเรายังไงไปปฏิบัติธรรมเพราะว่า คือ

คงไม่ใช่ทางนี้แล้วไม่น่าแต่ว่าก็
แต่ว่าก็ด้วยช่วงนี้เป็นช่วงพระราชพิธีในหลวงด้วย
แล้วก็เหมือนกับปฏิบัติธรรมเพื่ออุทิศอุทิศบุญด้วยอะไรพวกนี้ครับ หรือว่าจงเฉพาะเจาะจงอเล็กธีรเดชคนเดียว

เพื่อนดาราไม่มีไปครับแต่ว่าจะมีจะมีจะมีเพื่อนไปด้วยไม่ได้ไปแค่
ก็ ขึ้นให้ให้ให้อยู่ข้างบน

แกหน่อย ครับผม อะคนเขามองว่าเป็นแฟนกัน อ่าเรากำลังคบหากัน รีบ เออแล้วคนจับตามอง

ผมก็มีความรู้สึกดีๆให้ครับ

คือจริงแล้วเราก็เป็นเพื่อนกันมาก่อนครับผม
แต่ว่าเราอย่าไปลงลึกถึงตรงนั้นเลยนะฮะ
ก็ก็เรียกว่าเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันครับผมเต้ยเขาเป็นคน
เป็นคนที่ชอบทำบุญอยู่แล้วเป็นคน

จริงมันมีคนไหนแบบชงให้เราหรืออะไรยังไงหรือเปล่า
หรือเราเข้าหาเขาเอง ไม่ไม่

อะไรที่ทำให้เราตั้งใจเริ่มต้นที่จะคุยกับ

ก็อย่าไปลงดีเทลมันดีกว่า
อะไรนะฮะ ในแก๊งตักไว้
คือจริงก็เราไม่ได้ปิดบังอะไรนะ

มันก็เราเราก็เราก็

มันไม่จำเป็นต้องป่าวประกาศให้ใครรู้ด้วยครับผม
หวยมาออกที่เราอะไรอย่างเงี้ย ครับผม ได้เล่นเทียบด้วยกันไหม

เต้ยเขาจะน้อยใจอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ อะไรนะฮะ จำไม่จำ ตอบไม่ถูกเลย ครับ ครับ

ตั้งใจที่จะทำความรู้จักให้มากขึ้นครับ
ก็แสดงว่าอยู่ในขั้นการพัฒนาความสัมพันธ์

เราเราคุยกันเราก็อยากจะทำแต่เรื่องดีๆ

เราเราก็ไปไหนเราไม่ได้ปิดบังอยู่แล้วครับผม

เราคุยกับใครเราต้องไปเป่าประกาศให้ใครรู้
จริงก่อนลงภาพเรามีการคุยกันก่อนไหมว่า
แบบจะลงภาพแล้วนะอะไรอย่างนี้

แต่ว่าภาพที่ออกมาส่วนใหญ่เป็นภาพจากคนอื่น

เต้ยเขาเป็นคนที่น่ารักสดใสอยู่แล้ว

เป็นคนที่ให้คำปรึกษาได้ดี ครับผม

เอ่อ ก็ทราบครับผม

ก็มีบ้างครับผม

ทุกอย่างต้องให้เกียรติเขาก่อนมาก่อนเสมอ
ก็ไม่ทราบอันนี้ยังไม่ทราบเหมือนกันครับผม
ก็ต้องรอรอดูไปเรื่อยๆ
ก็คือเราสองคนมั่นใจว่าผมไม่ได้
ไม่ได้ทำอะไรที่เดือดร้อนใคร
แล้วก็ทุกอย่างมันมีแต่ความจริงใจ
แล้วก็ทุกอย่างเป็นความรู้สึกล้วนครับผม

ก็ก็มันเป็นความรู้สึก

เราไม่สามารถไป บังคับ

เราเราเราทำ

เราไม่ได้ทำให้มั่นใจว่าไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน

ยอมรับ feedback หลังจากนี้ได้เลย โอเคเนาะ โอเคขอบคุณค่ะ ครับ โอเคนะ อเล็กหันตรงนี้เลยนะ ช็อกซินิมา

วนกันอยู่นั่นน่ะ อ๋อนี่นี่มาสะกิดแล้วรีบรีบกูก็เลย ดีอันนี้ใส่ดักมาก เป็นแฟนกันไหม เออเนอะ ไม่รู้ว่ามันจะตอบอย่างนี้ไง นี่ก็สกิดนี่เร็วๆให้ เห็นไหมทำไม

เออ

ด้วย
เออ จะรีบไปฮะ
ตอนนี้มามาจากไหนนะ
ก็ไม่มีคนกลับมาหรือเปล่า
หน่อยได้ไหมครับ ทีวีถอยหลังหน่อยครับขอบคุณ

พี่ทีวีครับขออนุญาตถอยหลังทั้งสองก้าวได้ไหมครับติดเข้าไปนิดเดียวครับพี่ขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวขออีกสองรูปนะ ขอบคุณมากครับ

ร
คะที่ติดตามผลงานของคุณอเล็ก

หนนะคะ สวัสดี

ครับผมก็ ก็อยากอยากจะเชิญชวนทุกท่าน

การการกินเจเนี่ยก็มาร่วมกินเจกันเยอะ

ผมก็ รวมถึงผมด้วยนะฮะที่มาอยู่

ก็ ก็เรียกว่ามาร่วมบุญกันครับ

ก็ได้บุญด้วยครับผม เชฟขาฝากนิด นะคะ อยู่ในมือในในมือของ

หนูนิดนึงละกัน
ทำบุญการกุศลครั้งใหญ่ของเราในวันนี้ค่ะ โอเค ทุกท่าน

ในวันนี้ได้เลยค่ะ ทานนะคะเราเริ่ม

ไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆเลย เราจะส่ง

ที่ ทุกท่านร่วมกัน

ก็ยินดีนะคะ ไปเลยนะคะ

ของอายุยืนยาวนะคะไชโป๊

รุ่งเรืองของบุตรหลานแปะก๊วยหมายถึงความ ดูไทยรัฐ
ทีวีเปิดช่อง สามสิบสอง